ทุกข์ใจของนักธุรกิจสาวที่เชียงใหม่ครับคุณผู้ชม
ไปซื้อรถพลังงานไฟฟ้ามา คือขาย
ใช่ฮะตัดสินใจมาซื้อรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
คันนี้สีออกเขียวนมหน่อยนะ
ปีนึงละปีนึงก็ผ่อนชำระไฟแนนซ์มา
ปรากฏว่าตอนนี้ต่อประกันไม่ได้
ราะว่ายังเป็นป้ายแดงอยู่เลย ไม่ได้ป้ายขาวสักทีครับ
ติดต่อเซลล์ไปถามเซลล์ไปไม่ได้คำตอบเลยฮะ
คือไม่ใช่ว่าเธอแบบมีเลขที่เธอต้องการอยู่

ไปแจ้งความกับตำรวจสภหางดงที่เชียงใหม่เลยครับว่า
เธอไปซื้อรถคันนี้เมื่อยี่สิบสี่กรกฎาคมปีที่แล้วปีหกห้า

จนรถเนี่ยภาษีขาดละประกันหมดต่อประกันไม่ได้
ไม่ได้ป้ายขาวเดือดร้อนสิ ไม่กล้าขับออกไปไหนเลยกลัวชน ค่ะ
พอโทรไปถามเซลล์ที่ขายอย่างที่บอกนะ
คือเซลล์รับสายแต่บ่ายเบี่ยงตลอดเลย
จนล่าสุดเซลล์ที่ขายรถให้เธอลาออกไปแล้ว

เธอก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ครับ
เพื่อจะเตือนคนที่จะซื้อรถไฟฟ้าตรวจสอบให้ดีครับ
หลังจากนั้นคุณศรีพิมพ์ก็พานี่ไปดูรถเธอเลยฮะ
เนี่ยออกมาจากรถแล้ว
คือเธอซื้อมาคันนี้มันเป็นแบบรถห้าประตูสี่ที่นั่งนะ
มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนขนาดยี่สิบเก้ากิโลวัตต์
แรงม้าเนี่ยสามสิบเก้าแรงม้าคือไม่ได้แรงอะไร
แต่จากการตรวจสอบสมุดคู่มือประจำรถที่ขอใช้ป้ายแดง
ก็ป้ายแดงนี้มีการขอใช้ป้ายแดงคันนี้มาแล้วสิบสองคัน

ไม่ได้ระบุชื่อคำขอใช้รถเธอเลยครับ

ซื้อรถถูกกฎหมายสุดท้ายกลายเป็นรถเถื่อน

อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมของคนไทยเท่าไหร่นักนะฮะ

และเห็นบอกว่าศูนย์รถเนี่ยก็ยังติดต่ออะไรยังไม่ได้
จริงเนี่ยทางนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ารู้แล้วว่าเป็นแบรนด์ยี่ห้อนี้
เดี๋ยวให้ทางด้านของศูนย์รถต่างแบรนด์นี้ให้เขาออกมาชี้แจงเรื่องนี้
อาจจะมีอะไรผิดพลาดบางอย่างนะคะ ค่ะ